อย่างนี้เราคงต้องช่วยกันเกี่ยวข้าวแบบ
พายเรือไปเกี่ยวไปแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บางพื้นที่ตกก็ตกจัง

รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
เรียกว่าใครรอฝนจะได้รับฝนอย่างแน่นอน
เป็นช่วงเวลาที่ฝนจะเทลงมาตลอดทั้งสิ้นเดือนนี้ต่อเนื่อง
จนถึงเดือนหน้าด้วยนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าพื้นที่ไหนจะตกพื้นที่ไหนจะแรงบ้าง

จะเห็นว่าตอนนี้กลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางกว่าช่วงของสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
จะกระจายตัวกันแล้วก็กระจุกตัวกันเป็นหย่อมบริเวณภาคอีสาน

เนื่องจากว่าตอนนี้ในขณะนี้นะคะมีร่องฝนค่ะ
พาดผ่านตอนกลางของประเทศอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ

ชาวอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกก็เตรียมยิ้ม
แล้วก็เตรียมพื้นที่ในการกักเก็บน้ำใช้เอาไว้ได้เลยทีเดียวนะคะ

ก็ยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตามเส้นลูกน้ำสีขาวด้วยนะคะ
ที่มีกำลังแรงขึ้นก็จะส่งผลทำให้
บริเวณภาคใต้เองก็ยังคงมีฝนเช่นเดียวกันนะคะ
แต่บางพื้นที่ก็จะตกมากบางพื้นที่ก็ตกน้อยสลับกันไป
เรามาดูโมเดลจำลองสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
ว่าเวลาใดพื้นที่ไหนบ้างที่จะมีฝนตก
ช่วงเช้าเป็นช่วงเวลากรอบโกยในการทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ตากผ้าล้างรถหรือว่าทำกิจกรรมในเรื่องของการแปรรูปพืชผลการเกษตร
แต่หลังเที่ยงบ่ายไปแล้วค่ะเตรียมพร้อมรับมือได้เลยนะคะ
ก็คือจะมีฝนตกบริเวณภาคตะวันออก
ทั้งเรียกว่าแทบจะทุกจังหวัดเลย
โดยเฉพาะแถบจันทบุรีตราดนะคะรวมไปถึงทางระยอง
แล้วก็จะมีแถบที่ติดกับภาคอีสาน
เช่นบุรีรำนครราชศรีมาสุรินแล้วก็เลยเลยขึ้นไปทางอีสานตอนกลางด้วย
ส่วนภาคใต้ก็จะอยู่แถบจังหวัดนครศรีธรรมราชสุราชธานีพัทธลุงนั่นเองค่ะ
สำหรับคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณฝั่งอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
ส่วนพื้นที่ภาคกลางและกรุงเทพมหานคร
ยังมีฝนตกบางพื้นที่อย่างเช่นช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยค่ะฝนตกลงมาจนกระทั่งว่าชาวบ้านเดินทางกันลำบากทีเดียว
นี่เป็นสถานการณ์น้ำท่วมในนิคมอุตสาหกรรมบางปูสมุทรปราการนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานมาว่าตอนที่เขาลงพื้นที่ไปนี่นะคะ
ตรวจสอบว่าน้ำยังท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตร
ขณะที่โรงงานหลายแห่งถูกน้ำท่วมจนเข้าของเสียหาย
รถยนต์รถจักรยานยนต์หลายคันจมในน้ำ
นอกจากนี้ในพื้นที่อำเภอบางพลีก็ถูกน้ำท่วมสูงเช่นกัน
หลายหมู่บ้านอยู่ในสภาพจมบาดานค่ะ
มูลนิธิร่วมกับตันยูได้นำรถยกสูงและรถบรรทุก
เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านขนย้ายข้าวของแล้วก็นำอาหารแจกจ่าย
บรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะคะ
แต่บางพื้นที่คุณผู้ชมคะแล้งค่ะ
อย่างเช่นที่อำเภอน้องกี่จังหวัดบุรีรำนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าตอนนี้ต้องการน้ำแทบจะแย่งชิงแทบจะฆ่ากันตายเลยทีเดียวค่ะ
เพราะว่าฝนทิ้งช่วงหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของฝนตกไม่ทั่วฟ้านะคะ
ทำให้ชาวนาในตำบลทุ่งกระตาดพัฒนาออกมา
ร้องขอให้ชลประธานช่วยปล่อยน้ำให้กับนาข้าวที่อยู่ปลายน้ำบ้างค่ะ
เพราะว่าตอนนี้นะคะ ชาวนาบอกว่าน้ำเหลือไม่ถึงปลายน้ำจริงๆ
ยืนต้นตายหลายพื้นที่อยากจะให้มาช่วยตรวจสอบ
แล้วก็จัดสรรน้ำให้กับชาวบ้านอย่างยุติธรรมด้วย
ก็เป็นเสียงเรียกร้องมาแล้วก็เป็นโอกาสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วงหลังจากนี้ก็จะมีฝนตกอีสานตอนล่างมากขึ้นแล้วนะคะ

วันจันทร์วันอังคารนี้ฝนอาจจะเบาหน่อยแต่ก็ตกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
แต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สี่ฝนจะตกหนักฝนจะตกเพิ่มขึ้นด้วย

ส่วนตอนนี้ดิฉันไปทำหน้าที่เกี่ยวข้าวก่อนแล้วค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหสถานการณ์แบบนี้ต้องสู้กันไป
แล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ กับน้อง เดือนสิบสองสัญญาว่าไว้